สำหรับคู่รักแห่งยุค
ต้องบอกว่าเป็นแห่งยุคหรือว่าแห่งช่วงนี้แล้วกันนะคะ
เมเจโอ้โหคนติดตามกันพลึบพรับ
ใช่แล้วค่ะโดยเฉพาะแฟนคลับในโลกออนไลน์เนี่ยโอ้โห
เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณมหาศาล
หลังจากที่เมซิเจเขาประกาศแบบเต็มเลยนะ
ว่ากำลังคบหาดูใจกับเมพิชชนาธิ์
ล่าสุดค่ะโกยไลค์ไปเป็นหลักแสนเลยนะคะคุณ

น่าสนใจและถูกจับตามองจากแฟนคลับ
เพราะตั้งแต่ประกาศว่าคบหาดูใจกันก็มีแฟนคลับตามติดภารกิจรักครั้งใหม่ของนางเอกหน้าหมวยปากเจอคนนี้กันแบบรัวๆ
ซึ่งก็ส่งผลให้ในโลกออนไลน์ภาพสวีทของทั้งคู่ถูกกดไลค์ยอดทะลุหลักแสนกันเลยทีเดียว
นับตั้งแต่ไอจีเมพิชชี่ภาพซบหัวพร้อมอวดตัวหนัง มีแฟนคลับแห่กดไลค์ถึงกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ไลค์เลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่ภาพคู่จากไอจีของฝ่ายชายในวันเดียวกันนั้นยอดไลค์จากฟอลลอเวอร์ทะลุ หนึ่งแสนสี่หมื่น ไลค์แล้วค่ะ
ส่วนภาพแคปหน้าจอให้เห็นว่ากำลังเฟสไทม์คุยกับแฟนสาวและกลุ่มเพื่อน ก็มียอดไลค์ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ไลค์
แต่ที่กระฉูดแบบสุดคงต้องยกให้กับภาพหวานภาพแรกที่นักเตะทีมชาติประกาศอย่างเป็นทางการ
ว่าได้คบหาดูใจกับดาราสาวคนสวยจริงแบบที่ทำเอาแฟนคลับตะลึงกันทั้งประเทศ
วาดยอดไลค์ไปสูงถึงกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น ไลค์เลยทีเดียวค่ะ
ส่วนยอดผู้กดติดตามคู่หวานคู่นี้ก็ท่วมท้นแบบไม่เกินความคาดหมาย
โดยขณะนี้ฝ่ายหญิงมียอดฟอลลอเวอร์ทะลุ สอง ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่กองกลางทีมชาติตัวจิ๋วหวานใจก็ซิลยอดฟอลโลไปสูงถึงหนึ่งล้านสามแสนคนค่ะ